กระแสตอนนี้ถ้าถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นเขาเรียกว่าก็อาจจะเข้าไปถล่มหรือว่าทัวร์ลงในโซเชียลมีเดียของแม่เองเยอะนะ
ยังไงคะตอนนี้ความรู้สึกก่อน
ความรู้สึกตอนนี้คือแม่ตัดเรื่องนี้ออกไปแล้วจากใจ

แปลว่าอะไรตัดออกไปจากใจคือใครมองใครว่าเราไม่สน
ไว้ทีหลังค่ะแม่จะเอาไว้ทีหลังเลย
เพราะตอนนี้คือแม่มุ่งที่จะเคลียร์ให้ลุงพลเคลียร์ตัวเอง
ให้แม่เข้าใจว่าไทม์ไลน์ลุงพลทำไมถึงไม่ชัดเจน
แล้วรู้เรื่องว่าน้องหายได้ยังไงเนี่ยค่ะ
คือตอนนี้ปมปมเดียวที่แม่ต้องการให้ให้ตัวลุงพลเคลียร์คือไทม์ไลน์คือลำดับเวลา ใช่ค่ะ
เวลาไหนลุงพลทำอะไรเวลาไหนลุงพลทำอะไรเวลาไหนลุงพลไปไหน
เวลาไหนที่ลุงพลรู้ว่าชมพู่หายไป

ซึ่งไม่เคยคุยกันเลยเหรอคะตลอดตลอดเกือบสองเดือนนี้
ไม่ต้องคุยกันผ่านสื่อนะ ค่ะเอาแบบนั่งคุยกันพี่น้อง
ไม่ใช่ตลอดสองเดือนนะคือช่วงแรกที่น้องหายจนถึงพบศพน้องแล้วก็จัดงานนี่คือคุยกันอยู่ค่ะ
หลังจากเผาศพน้องค่ะคือเผาศพน้องก็จะมีสวดตอนเย็น
แล้วลุงกับป้าก็ไม่มาแล้วตอนเช้าก็มีทำบุญที่บ้านลุงกับป้าก็ไม่มา
ทั้งที่ก็ยังไม่ได้เสร็จงานตามที่ลุงบอกคือเสร็จงานแล้วผมจะไปทำไม
ก็เราไม่ได้ทะเลาะกันเราไม่มีเรื่องไม่เคยมีปัญหากันอะ
พี่น้องคนอื่นก็มาตายายก็มาแต่ลุงไม่มา
ถ้าจะให้เสร็จเรื่องจริงคือก็น่าจะหลังจากทำบุญตอนเช้าวันที่
เพราะฉะนั้นแม่แม่ไม่ได้รู้สึกหวั่นไหวหรือว่ารู้สึกท้อแท้หรืออาจจะรู้สึกไม่ดีกับคำวิพากษ์วิจารณ์หรือว่า
บางคนก็เชื่อว่าแม่ก็อาจจะเป็นคนน่าสงสัยก็ตามเหรอคะ
ก็เชื่อว่าตัวเองก็ต้องโดนตำรวจสงสัยตั้งแต่แรกแล้วทั้งแม่ทั้งพ่อทั้งสดิ้งด้วย
เพราะว่าน้องตายคนเดียวไม่มีใครเห็น แม่คิดว่าตำรวจก็ต้องสงสัยทุกคนนั่นแหละค่ะ
แล้วพ่อล่ะคะพ่อรู้สึกยังไงบ้างที่ตอนนี้พ่อกับแม่ก็ไม่ใช่คนที่คนอื่นจะไม่สงสัยอะ
ก็อยู่ในผู้ต้องสงสัยในสายตาคนนอกเหมือนกัน

รู้สึกยังไงคะตอนนี้ค่อนข้างรุนแรงนะที่ไปที่พ่อกับแม่นะ
นี่ก็พ่อก็ ไม่ได้ดูนะโซเชียลโซเชียล
แล้วรู้ไหมว่าแล้วแล้วแม่เล่าให้ฟังไหมหรือว่ามีคนมาบอกไหมบอกว่าเออเนี่ยคนเขาก็มองนะว่าพ่อ
ครับไม่มีแต่เราก็เฉยครับ

มันก็ ยังไงนะ แต่เราก็ไม่ได้ไม่อยากจะคิดกับเรื่องพวกนี้เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่กับเรา
เราจะเน้นไปที่ญาติเรามากกว่าจะเข้าใจไหม

ทำไมสงสัย ลุงพลได้เอางี้ที่แม่บอกเนี่ย คำตอบเมื่อกี้คือเท่ากับว่าแม่เริ่มสงสัยลุงตั้งแต่งานศพน้อง
ก็ตั้งแต่งานศพน้องคือ ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าทำไมลุงกับป้าไม่มา
แค่คิดแรกแรกคือแค่คิด หลังๆมาคือไม่มาจริงๆไม่มาเลย มันเกิดอะไรขึ้น
ซึ่งตอนนั้นที่แม่สงสัยแม่คุยกับพ่อไหมคะ

แล้วพ่อพ่อรู้สึกอย่างที่แม่รู้สึกไหม

เราไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่มาเพราะไม่รู้สึกใช่ไหม

กลัวว่าถ้าแม่บอกพ่อว่าเราสงสัยลุงพลนะ
กลัวพ่อจะไปจับผิดเขาอารมณ์ร้อนแล้วทำให้มันทะเลาะกันค่ะ
ทำให้เราทะเลาะกัน อืมพ่ออารมณ์ร้อนเหรอ ก็ไม่เขาร้อนเท่าไหร่ครับ แต่เขาเป็นผู้ชายเขารักลูกมากค่ะ อืม ทีนี้
การการสงสัยตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยเวลา
คุยกันในครอบครัวเนี่ยไม่เคยคุยกันประเด็นละเอียดเลยใช่ไหมคะ
ที่แม่ตั้งคำถามหาลุงพลเนี่ยไม่เคยคุยกันละเอียดเรื่องนี้เลยใช่ไหม ไม่ค่ะก็คุยกันภายนอกแบบว่า
เรื่องทั่วไปค่ะจะไม่คุยกันเรื่องนี้
ปกติในครอบครัวไม่คุยกันเรื่องคดีนะตั้งแต่ที่เกิดเหตุชมพู่เหรอคะ

เนี่ยว่าแบบมันจะเป็นใครได้บ้าง
ตอนนี้มันมีใครน่าสงสัยใครมีปัญหากับเราใครจะทำเด็ก
ได้ แม่จะสงสัยใครคือแม่จะไม่ได้คุยกับญาติ
เพราะถ้าแม่สงสัยใครแล้วแม่ไม่ไปคุยกับญาติ
แล้วถ้าเกิดญาติเราออกไปพูดข้างนอกอะ
คนอื่นเขาจะเสียใจคนอื่นเขาจะเสียหายค่ะ

ก็มีคุยบ้างค่ะ แต่แม่
แต่แม่เขาจะไม่บอกพ่อเยอะ

เวลาบอกเอาเอาเท่าที่แม่บอกพ่อนะ

คุยกันเรื่องอะไรบ้างที่แม่บอกพ่อ

บอกน้อยแต่ไม่บอกหมด

ไม่เป็นประโยชน์ต่อการหาสาเหตุของชมพู่
ไม่เป็นประโยชน์ต่อพ่อและแม่แล้วแต่เลยนะคะ

ถามต่อเวลาแม่คุย

เกือบจะหกสิบแล้วแม่ไม่เคยพูดชื่อ
ใครเข้าหูพ่อเลยเหรอว่าแม่สงสัยใครบ้าง

แม่พูดมาก็ตำรวจ

มันเหลือก็แค่ลุงพลนี่แหละ

แปลว่าทุกคนก็ถูกสงสัยใช่ไหม
คือมีชื่อกลุ่มคนที่น่าสงสัย

ชาวบ้านสองร้อยแปดสิบคนค่ะ
ที่บอกว่าเคลียร์หมดแล้วนี่คือจากจาก

มันก็ไม่ใช่เหลือแค่ลุงพลหรอกมันก็

คือลุงพลนี่เป็นญาติแม่

ถ้าวันหนึ่งตำรวจบอกว่าคุณแม่หยุดพักไว้แค่นี้ก่อนล่ะ

เรายังความสงสัยเราที่มีต่อลุงพลมัน

ก่อนที่คำตอบที่ว่าตำรวจจะกลับ

มีลุงพลคนเดียวที่เป็นคนใกล้ตัวใช่ไหมคะ

แล้วเป็นคนนอกหมู่บ้านนอกพื้นที่มีไหมในสิบคน อันนี้
ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าส่วนมากจะเป็นคนในหมู่บ้านล่ะค่ะ

สมมุติถ้าสมมุติใช้ตัวเลขสิบนะคะ

แม่สงสัยค่ะสงสัยจริงแม่ก็บอกตำรวจว่า

อันดับแรกล่ะลุงพลออกสื่อว่า

ว่ารู้แล้วรู้แล้วว่าน้องหาย
เพราะว่าสดิ้งไปหาป้าที่บ้าน
แล้วลุงอาบน้ำอยู่ออกมาบอกว่า

เดี๋ยวแม่มาแม่ว่าเดี๋ยวแม่ดุ
นี่แสดงว่าลุงรู้แล้วว่าน้องหาย
เอาอันนี้ก่อน เอานี้ก่อนคือ ก่อนไปรับพระ

ที่ลุงพูดไม่ตรงกันใช่ไหม ความหมายคือแบบ นี้ใช่ไหมงั้น อืมใช่ค่ะ ใช่

แม่กำลังสงสัยว่าลุงรู้ตั้งแต่

สดิ้งน่ะยังไม่ได้บอกใครเลยว่าน้องหาย

พากันไปตามหาน้องคือไม่ได้บอกใครเลย
ตลอดทางที่ตามหาน้องไม่ได้บอกใครเลยว่า

กับน้ำมนต์ที่เป็นลูกชายเขา

ออกสื่อว่าเจอกับสดิ้ง
ให้รีบไปหาน้องเดี๋ยวแม่กลับมา

ยังไม่รู้เรื่องก่อนที่จะไปรับพระ

เกือบไม่ได้มาหลานหาย

พระอาจารย์จำผิดวันหรือเปล่า

มันจะเป็นวันที่สิบหรือสิบห้าอะไรประมาณนี้ค่ะ

ใครจะไปจำได้ตั้งห้าสิบวัน

ข้อมูลที่ลุงพูดแต่ละครั้งว่า
รู้ไม่รู้หรือว่ารู้เมื่อไหร่ว่า

ลูกแม่พูดว่าไม่ตรงว่าไม่เจอลุงพล

แล้วเพื่อนเพื่อนสดิ้งอีกคนล่ะ เอ่อเอางี้นะคะลองถามในมุมกลับคือข้อมูลเหล่านี้เนี่ย
คำพูดของคนอื่นด้วยนะคุณพ่อคุณแม่นะคะ

น้องสดิ้งเองนะคะก็คือลูกสาวคุณแม่เนี่ยนะคะ

พระอาจารย์เจ้าวาดใช่ไหมคะ

คนแรก คุณแม่คิดว่า

สดิ้งเปลี่ยนคำพูดหรือเปล่าเอาจริงจริง สดิ้ง ไม่ค่ะ

บอกกับพ่อแม่ครั้งแรกบอกครั้งต่อมา

บอกตอนที่ถูกสอบกลับมาบ้านแล้ว

น้องอาจจะต้องพูดหลายครั้งทั้งที่
มันอยู่ในสำนวนกับตำรวจหรือไม่อยู่ก็ได้

ก็พูดทุกครั้งตรงกันแม่แน่ใจ แน่ใจค่ะ
น้องพูดกับสหวิชาชีพก็ตรงกันค่ะ

เราได้เคยคุยนอกรอบกับลูกแบบนั่งนั่งกันพ่อแม่ลูกไหมคะ

พูดจนมั่นใจว่าน้องไม่ได้โกหก

เพราะความกลัวบ้างกังวลบ้าง

กับอีกท่านหนึ่งก็คือพระอาจารย์

อันนี้ ก็ชัวร์

ว่าท่านไม่ จำไม่ผิด

คือสมมุตินะคะสมมุติว่าถ้านะคะถ้าถ้า

ว่าทุกคนแน่ใจนะว่าไม่จำผิดไหม

จำได้บ้างจำไม่ได้บ้างแล้วแต่ของใครของมัน

ทำไมลุงพลพูดไม่ตรงกัน
แน่ใจว่าน้องสดิ้งพูดตรงกันทุกครั้ง

และแม่ก็แน่ใจอย่างที่พระอาจารย์

และแม่สงสัยเรื่องไหนอีก

ข้อที่สอง

มันจะตามมาว่าสรุปแล้วลุงน่ะ

เพราะลุงตอบกำกวมค่ะ

เดี๋ยวก็บอกว่าเจอสดิ้งแล้ว
รู้ว่าน้องหายเดี๋ยวก็บอกว่า

ช่วงเวลาลุงที่ลุงหายไปตอนไปรับพระ

แล้วทำไมถึงไปรับพระใช้เวลานาน

มันจะมีผลพ่วงกันไปตรงที่

อาบน้ำแต่งตัวออกจากบ้าน

รับพระเสร็จแล้วก็มาเจอป้าแตนอีก ใช่

แม่อันนี้เป็นแม่น่าจะรู้ละเอียดกว่าพ่อไหม

ออกจากไร่ยี่สิบสองเอ่ยเก้าโมงยี่สิบสอง

ตรงช่วงเวลาการเดินทางมันสั้น

ไม่แบบเป๊ะเป็นนาทีนะคะว่าอยู่ตรงนี้กี่นาทีบวกเข้าไปอีกกี่นาที
คือมันก็เป็นไปได้นะถ้านี้เราเอาอย่างใจเป็นกลางก่อนนะคือมันก็เป็นไปได้
มันอาจจะจำคร่าวคร่าวทีนี้แม่คิดว่าอะไรที่เป็นตัวบอกแม่ว่าไอ้
ไอ้การบอกเงื่อนเวลาตรงนี้เป็นความน่าสงสัยของลุงพลตรงไหนที่แม่แน่ใจคะ
ลุงพลบอกว่า โพสต์ที่ผมไปช้าเพราะผมมัวแต่ จอดรถแล้วก็คุยกับคนโน้นคนนี้ผมเลยไปช้า
แต่จากข่าวคือคนโน้นคนที่คนโน้นคนนี้ที่ลุงพูดถึงน่ะ เขาบอกว่า เจอลุงตอนที่รับพระมาแล้ว
ซึ่งเวลาตอนที่ขาไปรับพระลุงอะยังเหมือนเดิม อืม
มีมีคนที่สามารถยืนยันได้ว่าเจอลุงหลังรับพระเนี่ยกี่คนคะ ใช่ค่ะสามคนค่ะ
พูดตรงกันหมดเหรอ ถ้าดูจากข่าวนะมีอยู่สองคนที่พูดตรงกัน
อืมแล้วอีกคนนึงคือไม่แน่ใจนะบอกว่าเจอหลังจากรับพระ
ค่ะเพราะว่าลุงพลรถกระจกลงมาแล้วก็ตะโกนถามอะมีพระแล้ว อืม
ซึ่งในในส่วนเงื่อนเวลาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวนะคือข้อแรก
แม่เชื่อว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นก่อนไปรับพระเพราะฉะนั้นยังตอบคำถามไม่ได้ถึงเวลาที่หายไปราวๆสามสิบนาทีนี้
ใช่ไหมคะกับสอง ถ้าเป็นไปตามที่แม่เชื่อคือแม่ก็กำลังตั้งข้อสงสัยในเรื่องเดียวกัน
ประเด็นที่สองว่า ตกลง ลุงพลโกหกใช่ไหมที่บอกว่าแวะคุยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้คือข้อสงสัยลุงพลใช่ไหมสองประเด็นนี้ต่อเรื่องนี้ นะอะ ค่ะใช่
กลับมาถามพ่อค่ะพ่อสงสัยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอย่างนี้ก่อน
คือพ่อรู้ไหมว่าแม่สงสัยละเอียดขนาดนี้ ก็ไม่รู้เท่าแม่
แม่แม่บอกแม่บอกพ่อเลยเหรอคะ พ่อเป็นคนที่ไม่ได้เรียนหนังสือค่ะ
อ่าจะจำไม่ได้อย่างงี้เหรอไม่หรอกค่ะบางอันบางอย่างที่แบบว่าถ้า
บางอย่างถ้าเราพยายามอธิบาย พ่อก็อาจจะไม่เข้าใจอ่า
แล้วถ้าเราพูดพูดเรื่องความละเอียดเข้าไปเยอะ
พ่อเขาอาจจะคาดเคลื่อนเวลานักข่าวมาสัมภาษณ์นะคะ อืม
ทีนี้ในในส่วนของเนี่ยเวลาถ้าเราใช้ตัวเลขถ้วนๆนะคะ
ประมาณสักสามสิบนาทีที่ว่านี้เนี่ยเคยเคยถามไหม
เคยถามแบบเคยถามป้าแตนไหมเคยถามคนอื่นคนกันเองไหม
ว่าตกลงเขายังไงกันแน่นะวันนั้นจำได้ไหม
ก็เคยถามพ่อกับน้าตายน้าเสริมที่อยู่ใกล้ค่ะ
จ้ะ กับน้องน้องค่ะ แล้วได้คำตอบว่าอะไรคะ
ก็สงสัยเหมือนกันเนี่ยค่ะก็เลยอยากให้แม่ออกมาพูดว่า
เคลียร์เถอะ ใครใครสงสัยหมายถึงพี่น้องคนอื่นก็สงสัยเหรอคะ
ค่ะน้องน้องคนอื่นเขาก็สงสัยเหมือนกัน ถามแบบตรงไปตรงมา
เขาสงสัยตามที่แม่พยายามทำให้เขาเชื่อว่ามันน่าสงสัยหรือเขาสงสัยเอง
ตอนแรกก็ดูดูจากข่าวเหมือนกันนั่นแหละค่ะ
แล้วก็มีน้องก็สะกิดมาแต่แม่ก็แอบสงสัยอยู่ในใจแล้ว
ก็มีน้องคนหนึ่งที่แบบเป็นน้องนี่แหละค่ะสะกิดมาว่าเฮ้ยทำไมพูดไม่ตรง
ทำไมอันนี้พูดแบบนี้ทำไมวันนี้พูดแบบนี้อืม
แต่แม่ก็ยังไม่ได้อธิบายอะไรจนจนเรามาเปิดใจกันอืม
ว่าสงสัยลุงพลใช่ไหมอืมเอาเอาท่อนนี้ก่อนท่อนที่บอกว่าเนี่ย
เปิดใจกันหมายถึงในพี่น้องกันเองเหรอคะหรือว่าคนรู้จัก กับน้องน้องค่ะน้องค่ะ
แค่น้องซึ่งตอนที่เปิดใจกันนานแค่ไหนล่ะคะก็ไม่นานแล้วค่ะ
สองสามวันก่อนที่จะจะพูดเรื่องนี้
ขอย้ำอีกทีนะแม่สงสัยลุงพลก่อนอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ใช่เพิ่งสงสัยอาทิตย์นี้นะใช่แต่ว่าที่ผ่านมาไม่ไม่ได้บอกน้อง
แต่เหมือนดูเหมือนน้องอะ จะสะกิดเราว่าลุงพลทำไมพูดแบบนี้แบบนี้แบบนี้
หลายวัน จนมาสุดท้ายก็มามาจับเขาคุยกันเถอะ
ตลอดระยะทางที่สงสัยมาจนกระทั่งในช่วงสองสามวันนี้เนี่ย
เคยคุยกับป้าแตนไหมคะไม่ค่ะแม่คิดว่าแม่ไม่น่าจะคุย
เรื่องสงสัยลุงพลกับป้าหรอกค่ะ เพราะมันก็จะเกิดแบบนี้แหละ
แต่ทีนี้ลองคิดในมุมกลับนะคะอย่างจอมขวัญเป็นคนนอก
คิดอะไรก็ได้เนอะมันไม่ได้มีอะไรที่มันต้องรับผลกระทบ
แต่ลองคิดมุมกลับแบบนี้ว่าการที่แม่ไม่ได้ไม่ได้คุยกับป้าแตนมาก่อนเลย
กระทั่งมาเปิดตอนนี้ว่าแม่สงสัยลุงพลเนี่ยมันมันไม่ดูรุนแรงกับ
กับป้าแตนกับลุงพลมากกว่าที่ค่อยลองเรียบเคียงถาม
คุยกันแบบพี่แบบน้องเหรอคะคือแม่คิดว่าแม่ก็คุยกับป้าแตนไม่ได้นะ
เพราะว่าตั้งแต่ตอนแรกที่แม่แม่ไม่ได้สงสัยลุงพล
คือวันที่เผาศพน้องแม่เริ่มเอกใจแล้วว่าทำไมป้ากับลุงไม่มา
แล้วหลังจากนั้นคือไม่ได้คุยกันแล้วก็ไม่มาอีกเลย
แม่คิดว่าแม่คงคุยกับป้าแตนเรื่องนี้ไม่ได้หรอกค่ะ
เพราะว่าไม่ได้มาทั้งป้าทั้งลุงก็เลยไม่ได้แง้มเรื่องนี้
นี่สองประเด็นใหญ่แล้วนะคะมีประเด็นไหนอีกไหมที่เป็นกลุ่มประเด็นที่แม่สงสัยตัวลุงพล

เพราะว่าช่วงแรกก็คือเรื่องของการรู้เมื่อไหร่กันแน่ว่าน้องชมพู่หายไปค่ะ
กับเรื่องที่สองคือตกลงแล้วเนี่ยลำดับเวลาที่ลุงกลับมาบ้านออกจากบ้านเนี่ย
มันเป็นยังไงกันแน่มีเรื่องไหนอีกไหม
ตอนนี้ก็คิดแค่เรื่องเอาเอาไทม์ไลน์ของลุงให้แน่ก่อนแล้วกันค่ะ อ่าสองประเด็นสอง
ประเด็นนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่มันผูกกันโดยตัวมันเอง

ดับเวลาการรู้ลำดับเวลาการเดินทาง
ทีนี้คำถามคือสมมุติว่าทั้งหมดนี้มันมีน้ำหนัก
คือไอ้ระยะเวลาการเดินทางและการรู้ก่อนหรือหลังกันแน่ว่าชมพู่ไม่อยู่เนี่ย
สมมุตินะคะว่ามันน่าสงสัย เวลาที่หายไป มันจะใช้ทำอะไรได้แม่
แม่ก็คิดอยู่ ก็ยังมีข่าวเรื่องฆาตกรรมเรื่องอะไรพวกนี้ก็บางข่าวก็ยังใช้เวลาแค่นิดเดียวเองค่ะห้านาทีสิบนาที
คือการที่รู้ก่อนรู้หลังมันน่าสงสัยอยู่แล้วล่ะนะคะ
แล้วก็ถ้าผนวกตามที่แม่ลองลำดับดูแล้วว่าแต่ละครั้ง

ให้ข้อมูลไม่ตรงกันมันก็ยิ่งเพิ่มน้ำหนักเข้าไป

แต่ทีนี้สมมุติถ้าเราสงสัยมันก็จะมาประเด็นที่สองตรงที่ว่าแล้วเวลาแค่นี้กับระยะทางที่เราไปเจอน้องนะตอนนั้น
แต่แต่อันนี้เราเราชัดเจนก่อนนะคะว่าคือการพบศพน้องเราไม่สามารถระบุได้นะตอนนี้อย่างเป็นทางการว่าตกลงน้องเสียเสียชีวิตเมื่อไหร่ถูกไหม

คือ คำถามคือในช่วงเวลาแค่ไม่กี่นาทีตรงนั้นแม่เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นได้เหรอถ้าถ้าสงสัยว่าคนทำคือลุงพล
แม่คิดว่าเกิดขึ้นได้ค่ะ อืม เพราะว่าเวลาที่ไปวัดน่ะจากบ้านลุงพลไปวัดก็เห็นในข่าวแล้วนะว่าช้าสุดก็เจ็ดนาที แล้วเวลามันสามสิบนาทีสามสิบกว่านาทีแล้วนะ อืม